วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดงานที่ชื่อว่าเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกนะครับ
เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวตั้งแต่ต้นปีนะครับ
บรรยากาศนั้นเป็นไปไปอย่างคึกคักตั้งแต่งานนั้นยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ประชาชนจำนวนมากครับเข้าไปเลือกซื้อแพ็คเกจทัวร์ที่น่าสนใจนะครับ
จะเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามจากคุณทิตภาสิริพิพัฒน์นะครับ
รายงานมาจากศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจครับ
ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศนับ หนึ่งพัน ราย
ได้ขนแพ็คเกจทัวร์ราคาประหยัด รวมถึงส่วนลดโรงแรมสายการบินและบริการอื่นๆนะคะ
มาจัดแสดงที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ ยี่สิบ
หวังกระตุ้นรายได้และเม็ดเงินในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ
ตารางเมตรของศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจเนืองแน่นไปด้วยบูธของผู้ประกอบการท่องเที่ยวนับพันบูธ
ที่พากันนำแพ็คเกจท่องเที่ยวราคาประหยัดมาลดราคาเพื่อกระตุ้นตลาดในช่วงต้นปี
ทททตั้งเป้าว่าตลอดการจัดงานตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้
จะสามารถดึงดูดคนไทยและต่างชาติเข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า สี่แสนคน
และสร้างเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
มาจากไฮไลท์ของงานที่เน้นจุดขายในเรื่องของราคา
ภายในงานนี้เป็นการกระตุ้นทั้งตลาดในและตลาดต่างประเทศ
ผู้คนที่เดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้
ก็น่าจะประมาณสักสี่แสนกว่าคนขึ้นไปตลอดทั้งห้าวัน
แล้วก็เงินคิดว่าสะพัดไม่น่าต่ำกว่าพันล้านนะครับ
สำหรับการกระตุ้นการเดินทางมีการช้อปปิ้งหรือว่ามีการซื้อสินค้าต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในประเทศโอท็อปนะครับเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวต่าง
รวมจนถึงสถานบริการต่างๆนะครับที่บอกว่าเป็นทั้ง วิถีชุมชน
เป็นทั้ง ห้า ภูมิภาคทั่วทั้งประเทศมารวมกันเป็นโซนเที่ยวทั่วไทยนะครับ
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งเป้าว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศจะโตขึ้นร้อยละสิบ
ก่อให้เกิดการจ้างงานประมาณ สิบสามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คน
โดยทททวางเป้าหมายว่าปีนี้จะมีเงินสะพัดจากการท่องเที่ยวภายในประเทศไม่ต่ำกว่า เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท
และมีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่น ล้านบาท
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุด้วยนะคะว่าสภาพเศรษฐกิจโลกที่กำลังฟื้นตัวจะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยมากขึ้นค่ะ
โดยเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยวต่างชาติในไทยปีนี้นะคะ ยังคงเป็นชาวจีนค่ะ ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่ง
โดยทททระบุด้วยนะคะว่าภายใน สาม เดือนนี้ สาม เดือนแรกของปีหรือว่าไตรมาสที่ หนึ่ง จะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาไทยไม่ต่ำกว่า สอง ล้านคนค่ะ
ทิตภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน